คุณผู้ชมคะมีเรื่องสลดแต่เช้าเลยที่เชียงใหม่เจ็ดโมงเช้าวันนี้
สามีฆ่าภรรยาเสียชีวิตคาที่นอน
พอถูกจับได้ตอนแรกอ้างหลอน
หลอนไม่รู้ตัวตอนก่อเหตุ
คุยไปคุยมามันไม่ใช่หลอนแล้วล่ะค่ะ
มันน่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทะเลาะกัน
แล้วเครียดอ้างว่าเมียไม่สนใจเมียปันใจให้ชายอื่นแล้วก็ก่อเหตุฆ่าเมีย
โมงเช้าวันนี้นะคะในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

พบร่างของนางจารุวัลอายุสามสิบสี่นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
มุ้งยังกางอยู่เลยถูกยิงค่ะ
เข้าราวนมด้านขวาเสียชีวิตตอนที่ตำรวจสพแม่แจ่มไปถึง
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักสองชั่วโมงกว่า
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนสามีของผู้ตาย
นายอาสาอายุสามสิบสามเขาก็ไม่ได้หนีนะคะ ครับ
ก็นั่งรอให้ตำรวจมาจับอยู่ในบ้าน นายอาสารับสารภาพทุกอย่าง
บอกว่าเป็นคนยิงภรรยาเองตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
ดื่มเหล้าทุกวันแล้วภรรยาไม่ค่อยสนใจ
ทะเลาะกับภรรยาเลยเครียดมันสะสมเริ่มจากภรรยาไม่สนใจ
วันเอาแต่ออกไปทำไร่ทำสวนกลับมาไม่คุยด้วย
ดูแต่ลูกไม่สนใจตัวเองเลย ครับ
ตัวเองจะทำอะไรภรรยาก็ไม่สนใจเลยไม่คุยด้วยเลย
ก็เลยเครียดหันไปดื่มเหล้าแล้วก็คิดไปเองว่าภรรยาอาจจะนอกใจ
มีผู้ชายคนอื่นโมโหคว้าปืนมายิงภรรยาตาย
พอภรรยาตายเขาอ้างว่าเขาก็พยายามจะฆ่าตัวตายตามนะคะ
พยายามจะเอาเชือกผูกคอกับขื่อแต่พ่อตามาห้ามเอาไว้
ตำรวจตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนายอาสาไม่มีสารเสพติดอะไรค่ะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเลยนะคะ
ครอบครัวก็รับศพผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
เป็นศาสนาคริสต์นะคะ ทีมข่าวของเราได้เจอกับพ่อของผู้ตาย ครับ
นายพระเจอายุห้าสิบเก้า ก็เล่าให้ฟังว่าบ้านของพ่อก็อยู่ใกล้กับบ้านของลูกสาวที่เขาอยู่กับลูกเขย
ตอนเช้าประมาณตีห้าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็เลยรีบวิ่งมาดูเปิดประตูเข้าไปในบ้านสิ่งที่เห็นคือ
ลูกเขยพยายามจะผูกคอตายกับขื่อบ้านจริงๆหลานสาวสองคนก็ตื่นแล้วก็ตกใจ
ร้องไห้กันใหญ่เลยเห็นร่างแม่อยู่ข้างก็ร้องไห้
พ่อก็เลยบอกว่าตะโกนเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้มาช่วยพาลูกสาวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ช่วยกันจับตัวนายอาสาไม่ให้ฆ่าตัวตาย
พ่อบอกว่าก็แปลกมากก่อนหน้านี้เห็นเขาก็รักกันดี
ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันปลูกข้าวโพด
แต่ระยะหลังนายอาสาเริ่มมีอาการแปลกอะค่ะ
อ๋อกลัวกลัวกลัวคนจะมาฆ่า กลัวคนจะมายิงตัวเอง แล้ว เมียว่าเมียมัน
อ๋อหึงหวง ว่าภรรยา
มีกิ๊กอ๋อเป็นโรค ซึมเศร้า อืม แล้วเป็นโรคเครียด เป็นโรคเครียด ครับผม ใช่ไหมล่ะคะ เครียดเออแม่ละ
ลูกสาวเคยบ่นให้พ่อฟังค่ะว่าสามีขี้หึงมาก
พ่อบอกว่าพ่อก็เคยบอกลูกว่าใจเย็นมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากัน

ส่วนพี่ชายนายอาสาก็บอกว่าก่อนหน้านี้น้องมีอาการเครียดค่ะ
เพื่อนบ้านก็สลดหดหูใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ไม่ค่อยสูงสิงไม่ค่อยคุยกับใคร
สี่กันเนี่ยเปรี้ยวกะอะชูนั่นเนี่ยเปรี้ยวบัตรชู บัตรเสียบัตรชมวก็จะบัตรยาชมตัดชมวก็จะบัตรบัตรเราได้ อันนี้ออกแล้วเรามาคลีเลยก็ได้ มัน เออมันจะถ้าสงสัยว่ามันจะ ถ้ากินมันถ้าจะกินน้ำพ่อนะที่เป็นเมน
อืม ก็มีกินยาบ้าบ้าง บางครั้ง สำหรับร่างของผู้เสียชีวิตจะฝังที่สุสานคาทอลิกบ้านม่วงหลวงนะคะ